ในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็คงไปดูแล้วนะครับว่าเกิดการดำเนินการที่ฝ่าฝืนหลักเกณฑ์ตรงนี้หรือไม่
ก็พบว่านะครับในส่วนของการนำเอา นมนะครับ นมกล่องเนี่ยนะครับที่ใช้แบรนด์คำว่านมโรงเรียนเนี่ย
ออกไปใน ส่วนของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับไปวางไว้ตามที่จุดจำหน่าย ของตามห้างต่างๆเนี่ย
ทาง ผู้จัดการนะครับเขาก็ ยอมรับนะครับว่าได้ดำเนินการจริงนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็มีการ ตรวจสอบ กับในพื้นที่ต่างๆ
ที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านโดย มีภาพอะไรต่างๆส่งมานะครับก็ได้เห็นเป็นอย่างนั้นนะครับ
ตรงนี้เนี่ยนะครับในส่วนของอำนาจ ของ บอร์ดเนี่ยนะครับ ตามที่ทางอนุชุดที่
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการมาพิจารณาบทลงโทษเนี่ยนะครับก็ไปตรวจสอบดู
ก็พบว่า เรามีหลักเกณฑ์และก็วิธีการดำเนินงานโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนไว้
นะครับของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย โดย ฉบับนี้เนี่ยนะครับในข้อ หก
ที่กำหนดให้ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ แล้วก็ผู้รับจ้างขนส่งดำเนินการจำหน่าย นมจำหน่ายและขนส่งผลิตภัณฑ์นมเนี่ย
เพื่อจำหน่าย เฉพาะภายในโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนนะครับ และภายในประเทศไทยเท่านั้น
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าได้ทำ ทำผิดในส่วนของการ ทำไม่ ตรงตามหลักเกณฑ์ตรงนี้
ก็มี บทลงโทษ นะครับก็เป็นการ เสนอนะครับจากทาง คณะอนุนะครับว่า
ก็คงจะลดสิทธิ์นะครับลดสิทธิ์นะครับในส่วนที่เขายังเหลืออยู่เนี่ยนะครับที่ยังไม่ได้
นี่ยังเพิ่งต้นเทอมนะ ร้อยละห้านะครับร้อยละห้า ซึ่ง อันนี้เป็นการดำเนินการแล้วมันออกไปต่างประเทศ
เดี๋ยวเราผมพูดต่อตรงนั้นนะครับ ร้อยละห้าก็หมายความว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาผลิตนมเนี่ยประมาณวันละเก้าสิบสองตัน เศษ
นะครับ ก็ร้อยละห้าก็ประมาณเกือบเกือบสี่ตันนะครับประมาณสี่ตัน
ต่อวันเนี่ยที่เราจะลดตรงนี้ลงนะครับ